สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับวันนี้ตามติดความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับ
แบบต่อเนื่องนะครับก่อนที่พวกเขานั้นจะลงทำเกมในนัดเปิดสนาม
อย่างเป็นทางการนะครับของทีมชาติไทยในการเจอกับอินโดนีเซียนะครับ
ซึ่งเป็นเกมในรอบแบ่งกลุ่มของฟุตบอลอาเซียนคลับซึ่งเราเป็นแชมป์เก่า
ติดตามความพร้อมได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของการเจอกับอินโดนีเซียนั้น
เราต้องการสามคะแนนแน่นอนนะครับเพราะว่าเกมนัดนี้นั้นถือว่าเป็นเกมแรก
เพื่อเรียกความมั่นใจของผู้เล่นหน้าใหม่บางคนที่ถูกเรียกติดเข้ามาชุดนี้
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ

พบกับทีมชาติอินโดนีเซียในศึกซูซูกิครับนะครับ
พวกเขาก็ตั้งเป้าที่จะเก็บสามแต้มแรกให้ได้ครับ
ความพร้อมของทีมชาติไทยก่อนพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน สองพันสิบหก ในวันนี้
โดยเกมนี้โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง อาจจะปรับระบบการเล่นจากเกมที่เสมอกับออสเตรเลีย สอง ประตูต่อ สอง
ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจากระบบ ห้า สาม สอง มาเป็นระบบ สี่ สาม
ส่วนความพร้อมในตัวผู้เล่นคาดว่าธีราทรบุญมาทันที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมที่แล้วจะไม่ได้ลงช่วยทีมชาติไทยในเกมนี้โดยจะใช้พีรพัฒน์ โนชชัยยาลงเล่นแทน
ส่วนในตำแหน่งอื่นๆพร้อมลงสนามอย่างครบครัน
โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์
แบ็คขวาทิสตองโด คู่กองหลังใช้ธนบุญเกษารัตน์กับกรวิทย์นามวิเศษ
ส่วนแบ็กซ้ายใช้พีรพัฒน์โนชยา
กองกลาง สาม คนประกอบไปด้วยสารัชอยู่เย็น ปกเกล้าอานันต์และชนาธิปสงกระสิน
ส่วน สาม แนวรุกจะใช้รุ่งรัฐภูมิจันทึกทางซ้ายธีรศิลป์แดงดาทางขวา และสีโรจน์ฉัตรทองยืนเป็นหน้าเป้า
ขณะที่ศิโรจน์ ฉัตรทองกองหน้าทีมชาติไทยเปิดเผยว่า
หากเกมนี้ได้ลงเล่นก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
และหวังลึกๆว่าอยากจะทำประตูในนามทีมชาติไทยให้ได้ในรายการนี้
ส่วนผู้เล่นคีย์แมนคนสำคัญนะครับของทีมชาติไทยในเกมนี้นะครับนั่นก็คือเจ้ามุ้ยธีร
เป็นดาวซัลโวมาสองสมัยนะครับในปี สองพันแปด แล้วก็ปี สองพันสิบสอง
ยิงไป เก้า ประตูนะครับแต่ในรายการนี้เขายังไม่เคยคว้าแชมป์มาครองได้เลย
แม้แต่ครั้งเดียวนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งสำคัญในการค้าแข้งอาชีพของเขานะครับ
เขาก็เป็นกัปตันทีมชาติไทยในชุดนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปนะครับ
มีคลิปปิดท้ายนะครับไปดูลูกยิงของดุสิตเฉลิมแสนในเกมที่
ยิงจุดโทษช่วยให้ไทยเอาชนะอินโดนีเซีย คว้าแชมป์สมัยที่สามไปครองได้ในปี สองพันสอง ครับ

รายงานจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับ